ช่วงนี้หลายคนถามกันมาหลายวันแล้วเหมือนกันว่า
เสื้อที่เราสองคนใส่เนี่ยเสื้ออะไรสวยจังอยากได้
ก็ต้องบอกนะคะว่าเสื้อนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่จัดทำขึ้น
เป็นการประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลนะคะเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ ซึ่งในงานงานนี้เนี่ย
ก็คืองานศิลป์ของแม่จะจัดขึ้นที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะจัดตั้งแต่วันที่สิบสอง
ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้ไปจนถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมค่ะ
โดยวันที่ สิบสอง สิงหาคมวันแม่ของเราเนี่ยนะคะ

ไทยรัฐทีวีเองจะร่วมถ่ายทอดสดการจัดงาน
แล้วก็ไฮไลท์สุดเลยก็คือการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติ
ถวายพระพรชัยมงชน
เป็นพลุประกอบดนตรีชุดพรรษา แปดสิบสี่ บารมีพระแม่ไทย
จำนวน แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นัดนะคะ
ต้องบอกว่าตระการตากลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ซึ่งทีมที่มาจัดพลุนี้ก็เป็นทีมพลุระดับโลกจากญี่ปุ่นด้วยค่ะ
เชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมงานกันนะคะที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร

เพราะเขาบอกว่าตรงนี้คือจุดชมพลุที่สวยที่สุดในโลกนะคะ
เข้าชมได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เปิดไทยรัฐทีวีทิ้งเอาไว้ยาวเลย
เพราะว่าเราถ่ายทอดสดนะคะ
ศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองทุ่มเป็นต้นไปค่ะ